บันเทิงเองค่ะก็หาทางที่พยายามจะช่วยกันอย่างสุดความสามารถนะ
ดูอย่างคนนี้เลยคุณแท็กพระรันยูค่ะก่อนหน้านี้นะ
เขาก็ควักกระเป๋าเงินให้ตัวเองนี่แหละค่ะก็โอนเงินนะคะ
ให้ประชาชนที่เดือดร้อนจริงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนค่ะ
ล่าสุดค่ะนี่เห็นในภาพเลยนะเจ้าตัวก็ยังทำข้าวกล่อง
แล้วก็นำอาหารแห้งมาแจกคนที่เขาไม่มีกินค่ะ
ซึ่งมีเหตุการณ์ที่เจ้าตัวบอกว่าฟังแล้วน้ำตาไหลเหลือเกิน
คือตอนที่ตัวเขาไปแจกอาหารมีเด็กน้อยคนนึงเข้ามาขอ
พอน้องพูดว่าพี่ครับผมขอข้าวหน่อยครับ
แท็กบอกว่าเท่านั้นแหละค่ะคำนี้แหละน้ำตาไหลเลย
เพราะว่านุ่มแท็กเนี่ยเขาเข้าใจหัวอกคนที่เขาไม่มีจริงค่ะ
ใจจริงนะคะตัวเขาเองอยากจะไปทุกที่เลยที่มีความลำบากเกิดขึ้นค่ะ
อยากจะไปให้ของกับมือด้วยตัวเองเลย
แล้วก็บอกว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแท็กด้วยนะที่ไปช่วยเหลือถึงพื้นที่เลยนะคะ
ช่วงนี้พี่แท็กเป็นคุณพ่อไงจะเข้าใจหัวอกเวลาเห็นเด็ก
เด็กเนอะทุกคนเดือดร้อนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ